หมาค่ะ หมาตัวนี้ก็เรียกว่าสุดกลางเหมือนกัน
เดินขึ้นไปบนเสาบ้านไปยืนทำท่าฉันใหญ่ที่สุดนะที่นี้ใครอย่ามาแฮ่ม

ดุจริงอะไรจริงคุณชิสา

ไปยืนพังงาดอยู่บนเสารั้วบ้าน
อารมณ์อย่างนี้นะขับรถผ่านนะ

มองเป็นอย่างนี้เอาถ่ายไหมถ่ายไหมมาดิมาดิกา
เออเออหาเรื่องเหรอแบบมองหน้าท้าทายอะ

มันก็เลยต้องลงมาทักทายแบบนี้หน่อย
ซึ่งผู้ใช้คลิปติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าคุณเป๊กสองเก้าสองหนึ่ง
ได้บอกว่าโอ้ผมผ่านทุกวันนะบ้านหลังนี้
แล้วก็เห็นไอ้เจ้าตัวนี้ยืนเฝ้าอยู่หน้าบ้านตลอด
บางวันผมขับมอไซค์มาเอ้ามันวิ่งลงมาหานะ
บางวันผมขี่รถยนต์มันก็ยังเห่า
ก็ยังไม่ว่าจะรถยนต์หรือมอไซค์ ก็โดนทักโดนทายตลอด

ไปถามเจ้าของคลิปค่ะคุณกฤษณะสุขรุ่งเจริญ
ชาวอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าคือบ้านหลังนี้เขาผ่านประจำ
แล้วรั้วบ้านสูงนะคุณที่เห็นสองเมตร

สูงท่วมหัวคนแต่หมามันปีนขึ้นไปยังไงก่อน
แล้วเห็นอย่างนี้เป็นประจำทุกวันเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้
บอกเจ้าของมงเจ้าของบ้านให้รู้หน่อย
ปรากฏว่าสุดท้ายได้ไปทราบไปคุยกับเจ้าของบ้าน
รู้ว่าไอ้เจ้าหมาตัวนี้ชื่อนวล
เจ้านวลเนี่ยชอบเหลือเกิน
ชอบที่จะมาเฝ้าบ้านทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์บ้าน

แล้วอยู่ในขอบเขตบ้านไม่พอใจไม่ชอบ
ชอบปีนเสาขึ้นมาปีนรั้วขึ้นมายืนบนเสาอะ
เจ้าของบ้านคือคุณสมบูรณ์นวลสนิทนะคะ

บอกว่า ไอ้หมาตัว นี้นะลูกมาก็ประมาณสี่ ตัวเนาะ
เป็นหมาพันธ์ไทยลูกผสมตัวผู้อายุสองปี
เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือนก็คือตั้งใจเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านแหละนะ
แล้วถามว่าทำไมมันชอบไปยืนบนเสารั้ว
เหมือนพนักงานรักษาความปลอดภัย

มันได้รับการถ่ายทอดมาจากสุนัขรุ่นพี่สองตัว

มันก็เลยมีวิชาในการปีนป่ายขึ้นไป
ถูกเรียกว่าพี่บอกมายังไง
ขอสืบทอดนโยบายต่อตามนั้น
รุ่นพี่นี่อยู่สำนักเส้าหลินไหมคะปีนขึ้นขนาดนี้ ใช้กำลังภายในเหรอคะ มันเก่งเกิน แล้วคือเจ้าของบ้านบอกนะน้องใบตองเมื่อก่อนอะมันไม่ได้ปีนเก่งขนาดนี้นะ
ปีนลงมาตกขาหักเจ็บตัวหลายครั้ง

กว่าจะขึ้นไปนิ่งมันต้องกิ้งมาก่อน

ผมเป็นห่วงอย่างเดียวมันจะออกไปกัดคนอื่นเขา
มันก็จะเป็นปัญหาตามมาว่าเจ้าของต้องไปรับผิดชอบ
ผมชื่นชมคุณเจ้าของอย่างหนึ่งว่า
เขาก็มีรั้วรอบขอบชิดแล้ว

เขาพยายามกันหมาเขาแล้ว
แต่หมาเขามันดันเก่งไง

ไม่ต้องทำรั้วทะลุฟ้าเหรอคะเนี่ย